ช่วงนี้ขโมยขโจรเยอะจริงนะยิ่งช่วงวันหยุดอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังล็อกบ้านกันให้ดีนะคะ
เพราะล่าสุดนักแสดงหนุ่มเคลลี่ธนพัฒน์ถูกตีนแมวย่องขึ้นบ้าน
ขโมยทรัพย์สินของบ้านเขาแล้วก็บ้านญาติที่อยู่ข้างรวมแล้วนับล้านเลยนะคะคุณผู้ชม
โดยพี่เคลลี่เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้เนี่ยจับโจรตีนแมวได้แล้ว
แต่ในส่วนของบ้านข้างเนี่ยถูกขโมยไปเยอะเลยนะคะ
ก่อนจะบอกว่าไม่ห่วงทรัพย์สินเท่ากับคนในบ้านที่จะถูกทำร้าย
เพราะผู้ต้องหารายนี้ดูแล้วค่อนข้างไม่เกรงกลัวอะไรเลย
ไม่มีหวั่นใจเลยว่าเฮ้ยใครจะอยู่ในบ้านซึ่งวันนั้นโชคดีนะคะ
ภรรยาอย่างน้องนายและคุณแม่ไม่อยู่ในบ้านค่ะ
เขาปีนเข้าบ้านปกติเราจะมีหมาใหญ่ที่เดินอยู่
แล้วหมาก็ดันป่วยอาทิตย์นั้นก็เลยเอาเขาให้ทานยาอยู่ในกรง
โจรปีนกำแพงหน้าบ้านปีนเข้าไปบนหลังคาโรงรถ
คือไม่ได้เข้ามาในห้องนอนใหญ่ไม่ได้เข้ามาในห้องนอนผม โชคดี
แต่เนื่องจากเขาออกจากบ้านเราไปแล้วเขาไปบ้านของญาติญาติอีกทีหนึ่งครับ
อันนั้นเขาได้ทั้งเงินได้ทั้งนาฬิกาของไม่ได้ยังไม่ได้คืนครับ
ไม่แน่ใจว่าคือเขาขายเขาบอกว่าขายไปแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาขายไปแล้วหรือเขาเอาไปซ่อน
อย่างที่บอกได้ทำเหล็กดาดได้ติดกล้องวงจรปิดอะไรเพิ่มเติมแล้วครับ
แต่ เสียขวัญหมดนะครับคือจริงน้องนายกับคุณแม่เขาก็ กลัวครับ
ไอ้ของอะไม่เป็นไรเราเราคือของนี่มันก็มันก็แค่เป็นของนอกกายอะเนอะ
แต่จริงเราก็โชคดีว่าไม่มีใครอยู่บ้าน
จริงนะคุณผู้ชมของที่หายไปบางทีมันยังสามารถหามาใหม่ได้
แต่คนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอะไรขึ้นมามันทดแทนกันไม่ได้นะต้องระวังด้วยนะ